เผือกว่าแปลกแล้วแต่อันนี้หน้าตามันแปลกจริงค่ะ
คุณผู้ชมชาวบ้านนะเขาก็มาดูกันใหญ่เลย
ขนมันดูเหมือนยาวด้วยเนาะพี่เนาะ
ตัวนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเหมือนหมาพันปั๊กเลย
นี่เป็นควายมงคลหรือเปล่าเนี่ยถึงแม้ว่าหน้าตาจะแปลกประหลาด
เจ้าของควายเขาบอกแบบนี้ซื้อควายมานะซื้อมาสามตัว

ตัวเมียเนี่ยชื่อน้ำค้างแล้วมันท้อง
ท้องออกมาเป็นควายเผือกตัวนี้นั่นแหละหน้าหักงองอหน่อยค่ะ
แล้วเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าเหินฟ้า
อันนี้งงเหมือนกันทำไมว่าหน้าตามันออกมาเป็นแบบนี้
แต่เคยฝันนะฝันว่าสามีตาย
ไม่คิดเลยว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของการมีควายหน้าตาประหลาด

แต่เขาเชื่อเลยว่าจะให้โชคแน่ค่ะ
ครอบครัวเขามีการตีเลขด้วยนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าสองสี่หนึ่งแน่

หนึ่งคือออกลูกมาตัวหนึ่งคุณผู้ชมถ้าเชื่อก็ตามค่ะ

ต่อด้วยจัดพิธีบวงสวงศาลปู่ตาครับชาวบ้านครับ
จัดพิธีนี้กันที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ก็เป็นบ้านจัดพิธีหลังใหม่นะ
ประจำหมู่บ้านเลยแล้วก็ส่องหาเลขเด็ดกัน
กลุ่มชาวบ้านก็เอานี่เครื่องเส้นไหว้ครับ
เอาไปร่วมพิธีบวงสวงศาลปู่ตา
เชื่อกันว่าสารนี้เป็นสารศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน

ตัวเลขบนหลังคาศาลนี่แหละนี่
เห็นกันชัดแบบนี้คงไม่ต้องบอกว่าเลขอะไร
บางคนก็บอกว่าอาจจะเห็นเป็นเลขอื่นก็ได้นะ
เหรอมันก็มีแค่เก้าหกไหม เออก็จะมีแค่เก้าหกศูนย์หรือเปล่า
หรือเก้าหกหกหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นหกหรือเป็นศูนย์ก็ได้

แต่ใครอยากจะเห็นอีกแบบหนึ่งที่ชัดนะคุณผู้ชม
ไม่ต้องเงยหน้ามองหลังคาครับ
หันไปมองก้านทูบฮะ

เก้าใช่ไหมอ่าหนึ่งสองเก้าครับ
ชาวบ้านก็บอกว่าจะนำเลขเด็ดไปหาซื้อลอตเตอรี่
ในงวดวันนี้แน่นอนครับ
ลืมพี่สาวตุ๊กตาไม้หรือยังจ๊ะ

เลียบด่วนรามอินทานะคุณผู้ชมครับค่ะ
คราวนี้เนี่ยเจ้าของคาเฟ่ที่เขาติดอยู่จนดังระเบิดระเบ้อไปแล้วเนี่ย ค่ะ

ไลฟ์บอกเอานักเสี่ยงโชคมาบนบานได้นะผ่านไลฟ์นี่เลย

เห็นเลขเจ็ดไหม
เห็นเลขเจ็ดแล้วแหละเลขเจ็ดคือเลขเนี้ยเลขเนี้ยคือ แล้วหนึ่งคือไหน หนึ่งอันนี้เอกเห็น เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง

น้องเอกดูโคตรชัดอะ

ชัดคุณผู้ชมชัดกับเขาไหมคุณเอกเจ้าของคาเฟ่เนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมคนที่ดูแลพี่สาวตุ๊กตาไม้เนี่ยนะครับ
ไลฟ์คืนก่อนออกรางวัลใช่ไหมผ่านติ๊กต๊อกก็บอกอ้าวนักเสี่ยงโชค
ใครอยากจะมาขอพรขอเลขเชิญนะครับแล้วก็ตัวเลขเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมคุณเอกเขาเห็นเป็นอย่างที่เขาพูดไปอะไรนะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะนะ
คุณผู้ชมอันนี้ก็ ดวงใครดวงคนนั้นนะ
ปรางปรางทิพย์ครับเจ้าของฉายาลูกสาวซาตาน
ไลฟ์เหมือนกันไลฟ์เหมือนกันบอกแจกเลขนะแจกเลขให้แฟนเนี่ย
มีเลขทูปมีแนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะครับ
เลขทูปมงคลงวดนี้คุณผู้ชมต้องดูด้วยตาตัวเอง

ส่วนรัฐบาลไทยรัฐบาลไทย

นะครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมตามนั้นตามนั้น
ค่ะ รวบตัวตึงขึงตัวเลขต่อเลยค่ะ
ฟองเบียร์พาไปดูซิพอจุดทูปแล้วก็กรี๊ดกลางไลฟ์เลย

เพราะว่าตอนที่จุดทูบองค์พ่อพิคเนธเนี่ยนะ
ระหว่างรอแล้วก็กรี๊ดเพราะอะไร
ตรงกับแนวทางที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้

เจ็ดห้าเก้าใช่ไหมก่อนหน้านี้ให้เก้าห้าเจ็ดเอาไว้
แล้วมันสลับกันนิดเดียวเองคุณผู้ชม
รวมถึงมีเลขห้าหกนี่เห็นไหมคะ
เคยให้ไว้นั่นน่ะเก้าห้าเจ็ดมันสลับกันนิดเดียว
แล้ว ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แปดศูนย์ ห้าแปด สี่ห้า เอาแล้วแต่ชอบค่ะ
เจ๊นุกบ้างบารมีมหาเฮงค่ะ

บอกกับบรรดาแฟนคลับเพิ่มอีกสองเลขนะ

อันนี้เพิ่มจากที่เคยให้ก่อนหน้านี้
แม่น้ำหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเป็นเลขทูปปู่องค์ดำ

แล้วมีการบอกด้วยบอกว่าสามมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวรู้เรื่องสี่โมงเย็นแน่นอนค่ะ
แคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม
เอาไปสลับเอาเองตามสบายเลยนะคะ ครับ